เห็นท่าไม่ดีแล้วอะผมก็ต้องลากหลานเข้าเลยอะ
นั่งนั่งกันอยู่กี่คนตอนนั้นตรงนี้ ตรงนี้อยู่มาสามคน
เด็กสองคน ลุงคนหนึ่ง เด็กสองคนแล้วผมยืนอยู่งี้
พอเห็นเหินปุ๊บลุงเห็นท่าไม่ดีเลย ท่าไม่ดีแล้วอะ
ผมก็บอกไอ้สองคนหนีหนีมันไม่หนีมันนึกว่าหลอก
ผมก็ลุกออกจากโต๊ะโต๊ะกระเด็นลงน้ำไปแล้ว
ผมก็ล้มอยู่งี้เลยเนี่ย เนี่ยผมนอนล้มงี้เลยแล้วเรือมันก็บินขึ้นไปเลย
ที่ ว่าคนโดดล้งน้ำแล้วให้หน่วยอาสาสมัครมาเอา โอ พี่กล่าวว่าเสร็จแล้วอะ อื
เนี่ยแล้วหนูดูวินขึ้นไปนู่นอะ วิน ขึ้นได้เหรอเออ อ๋อนี่ไงราวหักเลยเหรอ ไม่ มันโยนขึ้นหลังคานี่

นี่เลยมานี่เลย เข้าช่องนี้มาเลย เนี่ยขึ้นช่อง เข้าช่องนั้นเลย

ตรงเนี้ยสองคน เออ สองคนนั่งอยู่ตรงนี้เลย มีเด็กนั่งอยู่ด้วย มีเด็กสองคน

ใช่ไหมตอนนั้น โอ้โหตอนนั้นหลบทันกล่าวว่าเสร็จแล้วอะ เนี่ยแล้วหนูดูวินขึ้นไปนู่นอะ อืม
บินขึ้นได้ เออ ขึ้นหลังคานี่ มีใครติดต่อเข้ามารับผิดชอบอะไร
ผู้ใหญ่เขาเขามาดูแล้วมาไอ้
เมื่อคืนเนี้ย อ่าคนที่ขับเรือเป็นไงบ้าง
คนขับเรือพอเรือมันขึ้นสูงก็ลงไปตรงนี้ ตกลงไป อืม
เยี่ยมมากโอ้โอ้